ดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพนะครับ
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงครับ
เธอขับรถอยู่ดีจู่มีสายเคเบิลลงมาพาดไปที่คอของเธอครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ก็เฉียดตายเหมือนกัน

จากกรณีที่เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะครับเป็นเพจหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความเตือนภัย
เหตุการณ์ของนางรุ้งนภาสมโพธิครับมีอาชีพขับรถจักรยานยนต์รับจ้างในกรุงเทพ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเกือบคอขาดไม่รู้ตัวเพราะถูกสายเคเบิลที่ห้อยต่ำ
พันบริเวณลำคอของเธอขณะที่ขับรถผ่านทำให้บาดเจ็บเป็นแผลมีรอยช้ำอย่างเห็นได้ชัด
นางรุ้งนภาผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเหตุเกิดระหว่างขับรถจักรยานยนต์รับจ้างจากซอยพัฒนาการ ยี่สิบ
่งหน้าไปยังถนนอ่อนนุษย์พอไปถึงพัฒนาการ๒๐แยก๔ทับ๑
นะครับก็มีสายเคเบิลร่วงหล่นลงมาพันที่คอของเธอครับจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็น
โดยนอกจากเตือนภัยผู้ขับขี่แล้วยังเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบหน่อยครับใครรับผิดชอบเหตุการณ์นี้รับผิดชอบด้วยนะครับ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุดังกล่าวยังมีสายเคเบิลที่จัดเก็บไม่เรียบร้อย
ถูกปล่อยให้ห้อยมรยงระยางลงมาครับ
ซึ่งอาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยกับผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาได้อีก
ดูสิฮะดูแผลโอ้โหมันน่ากลัวมากนะ

หลังจากเรื่องดังกล่าวมีการนำเสนอผ่านทางโซเชียล

โดยบางคนขอให้เจ้าของกิจการสายเคเบิลออกไปแสดงความรับผิดชอบด้วยครับ
หรือว่าจะเก็บสายเคเบิลให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
และมันตรวจสอบบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี
และไม่ก่อให้เกิดผลกระทบหรืออันตรายกับผู้อื่นนะครับ